สำหรับสถานการณ์ที่อิสราเอลนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ย
กลุ่มฮามาสมีการเปิดฉากโจมตีด้วยการใช้มิสไซล์นะคะยิงเข้ามาที่อิสราเอล
ฮามัสบอกว่ายิงห้าพันกว่าลูกอิสราเอลบอกว่าสองพันห้าร้อยลูก
สำนักรายงานว่าเจ็ดพันลูกด้วยซ้ำนอกจากยิงขีปนาวุธเสร็จแล้วเนี่ย
ฮามาสยังมีการลุกเข้าพื้นที่อิสราเอลทางตอนใต้นะคะโดยมาทั้งทางบก
ทางน้ำแล้วก็ทางอากาศค่ะจากเมื่อวานจนถึงวันนี้นะคะ
สำนักข่าวอัลจาซีราอ้างอิงการให้สัมภาษณ์จากนายเศรษฐาทวีสินนายกของรัฐมนตรีไทยระบุไว้ด้วยนะคะว่า
ณตอนนี้ถ้าเอาที่เกี่ยวข้องกับบ้านเราเนี่ยมีรายงานคนไทยเสียชีวิตในเหตุโจมตีแล้ว
อย่างน้อยสองศพบาดเจ็บอีกแปดรายถูกลักพาตัวไปอีกอย่างน้อยสิบเอ็ดคนนะคะ
ซึ่งทางการไทยกำลังเร่งประสานกับทางอิสราเอลเพื่อให้ความช่วยเหลือโดยเร็วที่สุดค่ะ
อันนี้เราทำแผนผังมาให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าการโจมตีเกิดขึ้นแบบนี้ สำหรับสถานการณ์ล่าสุดมีทีท่าว่าจะยิ่งยืดเยื้อนะคะ
เพราะว่าสื่ออิสราเอลรายงานบอกว่า มีกลุ่มนักรบปาเลสไตน์เข้ามาในดินแดนของอิสราเอลในเมืองมาเกนทางตอนใต้มากขึ้น
ทำให้เกิดการรบในพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งอิสราเอลเองก็ระดมรถถังเข้าต่อสู้ด้วยนะคะ
มีรายงานทหารอิสราเอลเสียชีวิตในพื้นที่ทางใต้อย่างน้อยแล้ว สามสิบสี่ นาย แต่ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการค่ะ
ด้านพลเรือนชาวอิสราเอลนะคะ มีรายงานเสียชีวิตจากเหตุการณ์โจมตีประมาณ สามร้อยห้าสิบ คน
และอีกหลายสิบคนที่ถูกลักพาตัวไป อันนี้คือคนไทยที่บอกว่ามีประมาณ สิบเอ็ด รายที่ถูกลักพาตัวไป
แต่ของอิสราเอลเนี่ยเท่าที่รายงานมานะตอนนี้เห็นบอกว่าห้าสิบกว่าคนนะคะ
แล้วก็บางส่วนถูกพากลับไปที่ฉนวนกาซาด้วย ซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ย สำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยมีรายงานภาพออกมาบางส่วน
ซึ่งก็เป็นภาพที่ถูกปล่อยออกมาจากกลุ่มฮามาสเองนั่นแหละว่าชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในฉนวนกาซาเนี่ยมีการเอาก้อนหินมีการเอาอาวุธทำร้าย
ตัวประกันที่ถูกจับตัวไปด้วยนะคะ อิสราเอลเองก็ยังคงเดินหน้าโจมตีในพื้นที่ทางใต้ของเลบานอนด้วยเหมือนกัน
เพราะว่ามีรายงานว่าว่าวันนี้กลุ่มฮิสบอเลาะของเลบานอนเองค่ะ ก็มีการโจมตีอิสราเอลเข้ามาทั้งทางอากาศและภาคพื้นดิน
โดยทั้งหมดเนี่ยก็พุ่งเป้าไปที่อิสราเอล อิสราเอลเองก็เลยต้องรับศึกสองด้าน ทั้งกลุ่มฮามาสแล้วก็กลุ่มฮิสบอลเลาะห์ด้วย
โดยการโจมตีของอิสราเอลหลักๆก็จะมุ่งเป้าไปที่ฉนวนกาซาทั้งหมดนะคะ
มีบุคลากรทางการแพทย์ได้รับบาดเจ็บไปด้วย รถพยาบาล โรงพยาบาลก็ได้รับความเสียหายจากการโจมตี
หลายคนน่าจะได้เห็นภาพที่ตึกสูงในฉนวนกาซาเนี่ยพังถล่มลงมาไม่รู้กี่ตึกนะคะจากการโจมตีสวนกลับของอิสราเอล
นายโอซามะฮัมดันโฆษกอาวุโสของกลุ่มฮามาสก็ยืนยันกับสำนักข่าวอัลจาซีราว่า
โดยก่อนหน้านี้ค่ะสื่อต่างชาติหลายสำนักเนี่ยออกมารายงานบอกว่า กลุ่มฮามาสเนี่ยโจมตีพลเรือนอย่างเดียวเลย
ส่วนใหญ่คือพลเรือนเพราะว่าเป็นการโจมตีแบบไม่ทันได้ตั้งตัวมาก่อน
พลเรือนที่ตายก่อนเลยหลังจากนั้นก็มุ่งเป้าไปที่ทหารอิสราเอลแล้ว
แล้วก็มีรายงานอีกว่ามีพลเรือนอิสราเอลถูกสังหารโดยกลุ่มฮามาส
ที่บุกเข้าไปในหมู่บ้านบุกเข้าไปในเมืองแล้วไล่กราดยิง
มีกองกำลังที่ไม่ใช่ทหารโจมตีด้วย
ล่าสุดสำหรับยอดผู้เสียชีวิตในฝั่งปาเลสไตน
ค่ะมีรายงานบอกว่าน่าจะมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยพุ่งขึ้นไปถึงสี่ร้อยศพแล้ว
และบาดเจ็บ สองพัน คนค่ะ อย่างที่มิ้นบอก